เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ชวนเพื่อนรุ่นน้องมาก็มีดื่มมีกินอะไรกัน
ค่ะ นี่ที่ยืนอยู่ในเมานะฮะเมาปุ๊บสะดุด
ปึ๊กเข้าไป อันนี้ไม่ได้เมาหัวทิ่มบ่อ
ทิ้มต้นกล้วย แล้วบังเอิญเป็นกล้วยด่างแดงอินโด
เจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าต้นเนี่ยสองแสน แทบจะส่างเมาเลยฮะ
หัวทิ่มตรงไหนไม่ทิ่ม คือเขามานั่งคุยกันก็มาคุยกันเรื่องการเนี่ย
ปลูกต้นกล้วยกล้วยด่างอะไรพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเขารู้ว่าต้นนี้สองแสน
เพราะว่ารุ่นพี่นี่เห็นไหมเขาหน้าเวอเลยนะ หน้าเวอเลยอะเพราะรู้ว่าแบบ
คนนั้นที่ที่หัวทิ้มไปแล้วถูกต้นกล้วยหักนี่ก็พยายามจับเอาไว้
มันล้มอีกแล้วทำยังไงวะเนี่ยสองแสน
เพื่อนข้างก็เวอไปด้วยหน้าเลิกลักเลยอะ
หันหน้าไปมองแบบรุ่นพี่ออกมายังวะ
เห็นไหมเขาก็พยายามจะต่อพยายามจะตั้ง
โอ้โหดูนะฮะเขาก็พยายามพยายามจะตั้งมันให้ได้
คุณผู้ชมบอกจะสงสารอะไรดี
ตั้งได้แล้วคุณเขียนมาสอนตั้งได้แล้วสบายแล้ว
จริงเหรอจริงเหรออยู่เหรอ ไม่หักแล้ว
โอ้โหใจหายแทบตาย
โอ้โหสองแสนนี่พี่เขาบอกเอาอีกแล้ว

คือรุ่นพี่เนี่ยเขาเอามาตั้งตรงเนี้ยเพราะว่าเขาบอก
มันต้องรับแสงไงจังหวะนั้นก็ยังไม่ได้เอาไปกงไปเก็บอะไร
จังหวะรุ่นน้องรุ่นน้องมาแล้วก็ดื่มโล่
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ ทีนี้จะยังไงต่อ อ่าทีนี้ อืม
ยังไงต่ออู้นี่อันนี้ตอนแรกใช่ไหม ที่ล้มสะดุดคว่ำลงไปเนี่ยฮะ
คำถามก็คือว่าจะเอายังไงดี
กับรุ่นน้องคนนี้แล้วกล้วยด่างแดงอินโดต้นนี้เนี่ยราคาสองแสน
คือเจ้าของต้นกล้วยเป็นคนเอาภาพนี้เอาคลิปนี้มาโพสต์เองนะครับ
บอกว่ากล้วยแดงอินโดกล้วยด่างเตือนอุทาหรณ์ควรวางให้อยู่ตำแหน่งที่ปลอดภัย
ไม่รู้จะขำหรือว่าสงสารก่อนดี นี่ขวามือนี่คือเจ้าของต้นกล้วยนะฮะ ค่ะ
และเราก็ไปหาเขามาที่บ้านโหที่บ้านนี่แบบต้นกล้วยเยอะเลยเนี่ยฮะ
กล้วยด่างทั้งนั้นเลยนะครับทุกผู้ชมครับบ้านอยู่ที่หมู่สี่ตะบนงิ้วราย
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม คุณภูวเดชหรือว่าแป๊ก
อายุสามสิบห้าเจ้าของต้นกล้วย คือคุณแป๊กเนี่ยบอกว่า
ผมเนี่ยมีกล้วยด่างอินโดเนี่ยเยอะเลยนะ แล้วก็ปลูกไว้ในตะกร้าแบบเนี้ย
แล้วก็ใช้ไม้ค้ำเอาไว้ เพื่อรอส่งให้ลูกค้า
เหตุการณ์ตามคลิปเนี่ยเกิดขึ้นหนึ่งตุลาคมเพื่อนเนี่ยมาหาที่บ้าน
ก็มาคุยกันเรื่องต้นกล้วยนี่แหละคุยกันเรื่องกล้วยด่างนี่แหละ
แล้วผมก็เอากล้วยด่างแดงอินโดต้นละสองแสนเนี่ยเอาไปวางไว้หน้าบ้านเพื่อให้รับแดดนะฮะ
ต้นกล้วยต้องได้รับแสงแดดเพื่อนรุ่นน้องเขาก็ดื่มกินกันไปนะ
จนค่ำมืดเมาเมาก็เนี่ยยืนอยู่แถวนั้นเซไปเซมาล้มทับต้นกล้วยจนกล้วยหัก
แล้วพยายามจะจับเอามาตั้งเหมือนเดิมแต่มันตั้งไม่ได้แล้วมันหักไปแล้ว ค่ะ
สุดท้ายเขาออกมาเจอเนี่ยเขาก็พาน้องเนี่ยไปโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าขาเจ็บจากการหกล้มด้วย
เช้ารุ่นน้องคนนี้คนที่ล้มหน้าคว่ำไปเนี่ย มาหาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง
มาขอโทษเอาเงินมาให้สามหมื่น บอกพี่ ผมมีให้สามหมื่น ค่ะ อืม
แต่คุณแป้งก็ใจดีมากนะ เขาบอกไม่เป็นไร นะพี่ไม่โกรธ
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันเอาฟังคุณแป๊กหน่อยนะฮะ
ตลกนะก็อยากเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนดูว่าการวางกล้วยหรือวางสิ่งของที่ว่า มันมีค่า
ให้วางในที่ปลอดภัยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้โกรธน้องไม่ได้ว่าน้องอะไรใช่ไหม
ไม่ได้โกรธครับไม่ได้ว่าเลยแต่ว่าในใจก็แอบเสียใจนิดนึง
แต่ว่าเลยบอกเขาไปว่าถ้าเหตุการณ์นี้ตรงกันข้ามถ้าเกิดผมไปทำของเขาหักอะไรอย่างนี้
ผมคิดว่าเขาก็ต้องทำอย่างที่ผมทำครับคือไม่ได้ว่าไม่ด่าเลยครับ
คือพี่น้องกันครับผมต้นนั้นผมซื้อเพื่อนผมมาในราคาสองแสนบาทครับผม
ของแฟนครับผมก็กะว่าจะมาเลี้ยงให้มันออกลูก
แล้วก็ให้ดูทรงสวยงามหน่อยแล้วก็ปล่อยขายครับ

ด่างใช่ไหมฮะนี่คือต้นนี้ไม่ตายนะฮะ
โชคดีคือไม่ตายนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะ
ออกพวกใบงอกอะไรพวกนี้มาใหม่แล้วตอนนี้ดามอยู่
แต่หักนะหักแต่ว่ามันงอกมาใหม่ใบเบยอะไรพวกนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แต่มันไม่ใหญ่เท่าเดิมนะฮะก็ต้องรอการเลี้ยงให้มันเติบโตขึ้นมา
คุณแป๊กบอกว่าความจริงมันเกิดตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมมาวันที่หนึ่งตุลา
ใช่คุณภาคภูมิคนถามไงว่าเป็นการแสดงหรือเปล่าเตรียมกันหรือเปล่าเพื่ออยากจะโปรโมทต้นกล้วยหรือเปล่า
คุณแป๊กยืนยันว่าไม่ได้โปรโมทคือตอนนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุไปแล้วล่ะ
แต่เนี่ยช่วงไม่กี่วันเนี่ยเพิ่งมานั่งคุยกันแบบคุยกันย้อนถึงวันนั้นโอ้โหวันนั้นมีเหตุการณ์อย่างนี้ก็เลยเฮ้ยบ้านเรามีกล้องวงจรปิดก็เลยลองไปค้นดูเอ้าไฟล์มันยังมีอะไรแบบนี้ก็เลยเอาคลิปค่ะ
มาแล้วก็ลงในโซเชียลอะไรประมาณ อย่างเนี้ย อะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยทีมงานเราอุตส่าห์สโลภาพให้ดู ว่าตกลง acting ทำการแสดงแกล้งล้มหรือล้มจริง อ่าแต่ต้นนี้ สองแสนเขาบอกสอง แสน แต่เจ้าของเขา ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการแสดงไม่ได้เตรียมกัน มันหักถ้ามันงอกมาใหม่ก็ก็น่าจะได้ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องดูเรื่องของใบด่างอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ เขายืนยันว่าไม่ได้แสดง อืม ค่ะ